ทางกระทรวงวัฒนธรรมนะครับเตรียมที่จะจัดพิมพ์หนังสือ เก้าสิบเก้า พระบรมราโชวาท
และพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ครับ
นายวีระโรธพจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยว่า
กระทรวงวัฒนธรรมเตรียมจัดพิมพ์หนังสือพระบรมราโชวาท
และพระราชดำรัฐของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมีได้
และเผยแพร่พระเกียรติคุณของพระองค์
รวมทั้งให้ประชาชนน้อมนำพระบรมราโชวาทและพระราชดำรัส
พระราชทานไว้ในวาระต่าง
ตลอดระยะเวลาที่ทรงดำรงสิริราชสมบัติ
ซึ่งทรงเป็นเข็มทิศนำทางให้กับประชาชน
ได้ปฏิบัติและน้อมนำมาดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขและมั่นคง
กระทรวงวัฒนธรรมได้จัดพิมพ์หนังสือทั้งสองเล่มเสร็จเรียบร้อยแล้ว

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
เป็นหนังสือที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับพระราชประวัติ

ตลอดการครองสิริราชสมบัติ เจ็ดสิบ ปี

ซึ่งมีหลายภาพเป็นภาพที่หาชมได้ยาก

ส่วนเล่มที่สองชื่อ เก้าสิบเก้า พระบรมราโชวาท
น้อมนำราชร่มเย็นเป็นสุขศาล
เป็นหนังสือที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับพระบรมราโชวาท
และพระราชดำรัฐของพระบาทสมเด็จพระปรมินทร

รวมถึงเชิญพระปฐมบรมราชองค์การ
ในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ

ว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรม
เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม
รวบรวมไว้ในหนังสือเล่มนี้ด้วย
โดยกระทรวงวัฒนธรรมจะเผยแพร่และแจกหนังสือทั้งสองเล่ม
ให้ประชาชนตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้
ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีบริเวณหน้านิทัศกาล
สถิตในดวงใจไทยนิรันดิ์
ภายในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร
และจะมีการจัดพิมพ์เพิ่มเติมอีก
หากมีหน่วยงานที่สนใจสนับสนุน
หรือต้องการนำหนังสือทั้งสองเล่มไปจัดพิมพ์

สามารถติดต่อที่กระทรวงวัฒนธรรมได้ครับ